จังหวัดพยาวเขาบอกว่าไปเจอกับไก่แสนรู้นะฮะ
ไก่แสนรู้ที่ว่าเขาว่ามาให้โชคครับ

เป็นไก่แจ้เพศผู้อายุสองเดือนนะ
เลี้ยงเอาไว้ในบ้านเลขที่ห้าสิบสองหมู่เก้าตะบนแม่สาย
เจ้าของบอกว่ามันให้โชคมาแล้วหลายงวดเลย
เจ้าของบ้านบอกว่าเจ้ามีบุญเนี่ยถูกแมว

แม่ของเจ้าไก่ที่ชื่อว่ามีบุญถูกแมวกัดตายไปเมื่อสองเดือนก่อน
ก็เลยเจ้ามีบุญเนี่ยเอามาเลี้ยงเอาไว้
โดยให้ลูกสาวชื่อน้องไออุ่นวัยแปดขวบเป็นคนดูแล
ก็ดูแลกันอย่างใกล้ชิดเลยนะเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนกันสนิทสนมนี่
ดูสิครับน้องเขาก็ดูแลเจ้าไก่ตัวนี้เป็นอย่างดี

ส่วนเรื่องของการขอโชคขอลาบนะ
เจ้ามีบุญเนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้วิธีเสี่ยงทายนะ
นำเศษกระดาษที่เขียนตัวเลข
แล้วก็ม้วนเอาไว้เหมือนออกสลากเนี่ยเอา
แล้วก็ให้มันจิกมันก็จิกออกมาสามตัว
สามตัวสามสามสลาก

ชัดเลย

น้อง โตขึ้นน้องคนนี้ต้องไปทำงานที่สำนักงานสลากแน่เลย นี่น้องไออุ่นมาอีกแล้ว อีกตัวหนึ่งเอ้าถือว่าครบนะ ครบค่ะ
อนาคตก็นั่นแหละเดี๋ยวน้องไออุ่นจะไปหมุนวงล้อนะครับ
อนาคตก็คือซ้อมอยู่เลขที่ออกว่าไปซ้อมไปก่อน
เล่นนะจ๊ะน้องนี่สุดยอดแล้วก็ไก่ก็น่ารักด้วยนะ

ยังไม่หมดนะคะไปต่อกันที่อีกหนึ่งที่
วัดนิเทศราชประดิษฐ์อยู่คลองสิบสามอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ที่นี่ก็มีไก่แสนรู้เหมือนกันค่ะ
เป็นไก่แสนรู้สุดเชื่องด้วยค่ะเป็นไก่ชนเพศผู้
ซึ่งพระอธิการทวีทรัพย์เจ้าอาวาสนะคะท่านก็เลี้ยงเอาไว้นานแล้ว

ทางด้านนายแชล่มทัพทิมโตลูกศิษย์วัดค่ะเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าไก่ชนตัวนี้จริงมันตาบอดนะคุณ
หลังจากที่เคยขึ้นสังเวียนแล้วก็ถูกตีแพ้
แล้วมันก็ตาบอดด้วยเจ้าอาวาสก็เลยสงสารนะเนอะ
นำมันมาเลี้ยงเอาไว้ที่วัดนะคะก็ปล่อยให้เดินเล่นไปทั่ววัดเลย
คือไก่เองมันก็พอมันคุ้นชินกับคนมันก็จะไม่ตื่นกลัวคนแล้ว
แต่มันตาบอดด้วยไงแต่ที่พิเศษคืออะไรรู้ไหม
เขาว่ากันว่ามันให้โชคมาแล้วหลายงวด

เขาจะนำเศษกระดาษม้วนใส่รวมกับข้าวเปลือก
แล้วก็เอามาให้เจ้าไก่ชนตัวนี้จิกจิกจิกจิกจิกอยู่นั่นแหละ

แล้วก็จิกออกมาก็จะได้ออกมาเป็นกระดาษเสี่ยงทายแบบนี้เอ๊ะทำไมตัวเลขมันมันเ
ไปเยอะไปเอาเป็นว่าแล้วแต่ความเชื่อของใครของมันนะจ๊
ใช่ค่ะจากไก่ใครคิดถึงนกเอี่ยงแสนรู้ที่อ่างทองกันบ้าง

เจ้าโอเลี้ยงถูกต้องเลยค่ะคุณใบตองค่ะ
ชาวบ้านเขาก็แวะเวียนไปที่นี่แหละวัดเยื้องคงคารามอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
ไปไปพูดคุยทักทายกับเจ้าโอเลี้ยงกันหน่อยอายุแค่ปีกว่าเท่านั้นเองแหม
แต่คนเนี่ยชื่นชมชื่นชอบมันมากเลยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็ใช้วิธีเหมือนกันเลยนะคะกับไก่ตัวสักครู่นี้
เขียนตัวเลขม้วนม้วนใส่กระดาษนั่นแหละนะคะ
เอามาให้เจ้าโอเลี้ยงจิกเสี่ยงทาย
ปรากฏว่าได้ออกมาสองตัวสมใจนะคะ
แต่ว่าตัวไหนคุณผู้ชมคอยจับตาดูให้ดีแล้วกัน
หลังจากนี้คนที่เขาไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวจะนำไปซื้อลอตเตอรี่
พร้อมทั้งต้องมีการตบรางวัลให้เจ้าโอเลี้ยงด้วย
ส้มเขียวหวานเอามาให้เจ้าโอเลี้ยงเป็นการขอบคุณ

ก็เลือกเอาสักอย่างที่จะกินส้มหรือจะกินเขียวหวาน
ทำไมจะต้องกินสองอย่างพร้อมกันด้วย
เวลาคุณจะกินคุณเลือกกินไหมปกติกินส้มผม

เหรอแล้วคุณตกลงคุณจะกินส้มหรือจะกินน้ำผึ้ง

คุณก็ต้องเลือกไงว่าคุณจะกินส้มหรือกินน้ำผึ้ง

ที่คุณยังถามเจ้าโอเลี้ยงว่าจะกินส้มหรือกินเขียวหวาน

คุณก็ต้องเลือกคุณต้องเลือกกินก่อนอื่น